ช่วงนี้มาดูบทสรุปของฟุตบอลไทยในรอบปีนี้กันหน่อย
ครับผลงานเป็นอย่างไรนะครับติดตามรายงานได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ในรอบปีที่ผ่านมาอาจไม่ใช่ปีที่ดีที่สุดของฟุตบอลไทยในรอบทศวรรษ
แต่หากพิจารณาโดยภาพรวม ทัพช้างศึกยังมีความสำเร็จชนิดจับต้องได้
ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทัพของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
สามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียได้สำเร็จ
แม้ผลงานโค้งแรกจะพ่ายแพ้ไปสี่นัดติดต่อกัน
แต่ทัพช้างศึกก็สามารถเก็บหนึ่งคะแนนสำคัญจากทีมชาติออสเตรเลีย
เป็นการกู้ศรัทธาจากแฟนชาวไทย
จากนั้นพวกเขาแสดงให้เห็นว่าในย่านอาเซียน ทีมไทยคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุด
หลังสามารถคว้าแชมป์อาเซียนคลับ สองพันสิบหก ตามความคาดหมาย
ในรอบชิงชนะเลิศนัดแรกจะบุกไปพ่ายอินโดนีเซียมาก่อน
แต่ช้างศึกก็พิสูจน์ตัวเองได้ในเกมที่สอง
นอกจากนี้ซิโก้ยังพาทีมไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่
ด้วยการเก็บใช้ชนะเหนือจอแดน สอง ประตูต่อศูนย์
และเป็นทีมแชมป์ทีมสุดท้ายในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยหลังการเข้ามาของเฮดโค้ชคนใหม่อย่างสเปนเซอร์ไพรเออร์
ก็สามารถคว้าแชมป์อาเซียนมาครองได้สำเร็จ
ในรอบชิงชนะเลิศจะต้องตัดสินถึงการดวนลูกโทษที่จุดโทษกับเวียดนามก็ตาม
นอกจากนี้ยังได้อุ่นเครื่องกับทีมชั้นนำระดับโลกอย่างสหรัฐอเมริกาและนิวซีแลนด์
ซึ่งแม้ทีมไทยจะพ่ายแพ้แต่ก็นับเป็นประสบการณ์ครั้งสำคัญ
เช่นเดียวกับทีมฟุตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีและ สิบหก ปี
ก็สามารถตีตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้ายของฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันสิบเจ็ด ได้สำเร็จ
ส่วนฟุตบอลชายเยาวชน สิบหก ปีและ สิบเก้า ปีกลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง
ชวดคว้าตัวไปแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกแบบไม่ได้ลุ้น
ทีมชุด สิบหก ปีของโค้ชชัยยงขำเปี่ยมตกรอบด้วยการมี หนึ่ง คะแนนจากทีมชาติเยเมน และแพ้อุซเบกิสถานกับเกาหลีเหนือ
โดยมีกระแสข่าวนักเตะบางรายถูกขับออกจากทีมเพราะใช้สารเสพติด
โดยทำผลงานคว้ารองแชมป์อาเซียน ก่อนที่ในศึกชิงแชมป์เอเชียจะพ่ายต่อเกาหลีใต้ พ่ายต่อซาอุดิอาระเบียและบาเรน
สิ่งสำคัญจากนี้ที่ทีมงานแต่ละชุดต้องทำคือนำข้อผิดพลาดไปปรับใช้ในปีหน้าซึ่งทีมชุดใหญ่ยังมีโปรแกรมคัดบอลโลกกับทีมชั้นนำของเอเชียอีกห้านัด
ส่วนทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี จะต้องลงเล่นในรอบคัดเลือกของศึกชิงแชมป์เอเชีย และการแข่งขันฟุตบอลซีเกม
ทั้งหมดคือสิ่งที่แฟนชาวไทยคาดหวังจากทีมชาติไทยในแต่ละชุดที่จะได้เห็นความสำเร็จในปีหน้า
วิรุยเจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน